ก็มาดูเรื่องของอาชีพสู้โควิดแล้วนะครับ
มาดูอาหารที่คนใต้เขารู้จักกันดีโดยเฉพาะคนสงขลา
นั่นก็คือไข่ครอบ

แต่ถ้าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยได้ยินนี่
เมนูนี้ฮะเมนูไข่ครอบ
เป็นเมนูการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง
ลักษณะคล้ายการทำไข่เค็มแหละครับ
เพราะว่ามีการถนอมข่ายแบบเดียวกันเลยนะครับ
โดยมีการใช้เกลือในการช่วยในการถนอมไข่แบบนี้นะครับ
ไข่ครอบสงขาเนี่ยก็อย่างที่เห็นแหละครับ
สีสันสวยงามเพราะนี่มันเป็นไข่แดง

และสามารถนำมาปรุงเป็นสารพัดเมนูเลย
โดยที่ร้านครัวหอมละออนะครับ
อยากให้ลูกค้าได้ไปลองชิมเมนูไข่ครอบกันนะครับ
นี่ฮะเมนูนี้นะครับ
ก็ไข่ครอบสามารถไปทำแกงคาไก่ไข่ครอบ
หรือว่าผัดกะเพราไข่ครอบเผ็ดๆได้เลยนะครับ ค่ะ
ร้านครัวหอมละออตั้งอยู่ที่ปากซอยเทิดราชันเจ็ด

ก็แม่ครัวจะพาเข้าไปเข้าครัวไปดูหน่อย
ไปดูวิธีการทำวิธีการปรุงหน่อยนะครับ
วัตถุดิบขึ้นชื่อที่เป็นทุนเดิม

เริ่มจากการแกะไข่ครอบสงขลา

พริกกระเทียมนะครับจากนั้นก็นำไปผัดในน้ำมันร้อนให้หอมเลย
หลังจากนั้นเติมเนื้อหมูลงไปปรุงรสตามใจชอบ
ใส่ใบกะเพราสดแล้วจึงนำไข่ครอบลงไปผัด
ขั้นตอนสุดท้าย ก็เหมือนเป็นกะเพราไข่
กะเพรากะเพราหมูไข่ครอบนะนะครับ
แล้วก็โรยหน้าด้วยกะเพรากรอบก็เสร็จสิ้นก็เป็นเมนูผัดกะเพราไข่ครอบพร้อมเสิร์ฟนะครับ
อีกเมนูต้องปรุงอย่างไทยก็คือต้มขาไก่ใส่ไข่ครอบนะครับ
เชฟก็จะต้องเตรียมเครื่องปรุงวัตถุดิบให้พร้อมได้แก่ขาตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็ที่แปลกจากแกงทั่วไปก็ต้องเตรียมส้มแขกรสเปรี้ยวจากภาคใต้เนี่ยมาใช้เพื่อตัดรสกับหัวกะทิหวานข้นนะครับ
ต้มจนเดือดไม่นานนักแล้วก็เติมเนื้อสัตว์ปิดท้ายด้วยไข่ครอบก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับขึ้นโต๊ะได้เลยนะครับ
โดยเจ้าของร้านครัวหอมละออบอกว่าไข่ครอบสงขลาเป็นวัตถุดิบจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ต้องการถนอมอาหารในครอบครัวชาวประมงพื้นบ้าน
แถบริมทะเลสาบสงขลานะครับสมัยก่อนทำขึ้นเพียงแค่เพื่อถนอมไข่เป็ดแดง ที่เหลือใช้จากการนำไข่ขาวไปใช้งาน
ก็เลยเอาไข่เป็ดแดงที่เหลือเนี่ยมาเก็บไว้กินนะครับก็นำไปขายในงานเทศกาลต่างๆแต่ตอนนี้กลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยสำหรับไข่ครอบนี้นะครับ
ลูกค้าชอบเพราะอร่อย นอกจากนี้ทางร้านจะหาของดีของอร่อยพื้นบ้านมาเป็นวัตถุดิบประกอบอาหาร ให้ ลูกค้าได้กินของอร่อยจากพื้นที่อีกด้วยนะครับ ค่ะ
ก็เป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิด เราก็รู้ แหล่งวัตถุดิบอยู่แล้ว ยกตัวอย่างสตอที่บ้านพี่ก็มีสตอ มีสวนสตอ อยู่นิดหน่อยไม่มาก
ก็ บางทีมันก็เป็น โอกาสดีที่เราจะเอาของที่เรามีในบ้านธรรมชาติสตอเนี่ยก็เอามาเพิ่มมูลค่ามาขาย รวมถึงวัตถุดิบอื่นๆที่เรารู้แหล่งอยู่แล้ว
อย่างจักรจันทร์ทะเลเนี่ยก็มีเฉพาะที่ภูเก็ตครับ
ส่วนเมนูภาคใต้อื่นเพราะร้านนี้เป็นร้านอาหารใต้นะฮะ
เขาบอกว่าก็มีการคัดสรรเมนูจากถิ่นใต้หลายจังหวัด
นะครับอย่างเช่นจักรจันทร์ทะเลทอดหมูฮ้องภูเก็ตนะครับ
ห่อหมกภูเก็ตต้มกะทิใบเหลียงฉูชีปลาทูลังน้ำพริกแมงดา
แล้วก็ได้ลุ้นรับประทานผักผลไม้ตามฤดูกาลจากภาคใต้ด้วยนะครับ
ใครสนใจลองไปชิมดูนะครับสามารถสอบถามเมนูถิ่นใต้
แล้วก็วัตถุดิบจากท้องถิ่นได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้หน้าจอเลยนะครับ
ถามเคล็ดลับการทำไข่ครอบก็ได้นะฮะ
ผมก็เพิ่งเข้าไปดูเพราะว่าผมไม่รู้จักไข่ครอบไง
เป็นวิธีการถนอมอาหารโดยเฉพาะไข่แดงล้วน
ใช่ค่ะเห็นแบบนี้แล้วแบบมันน่าจะแบบมันอะนะ
ทานกับข้าวสวยร้อนอร่อยเลย